คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะถามต่อจากที่ทั้งสองท่านถามไป
คนนี้ล่ะจะให้อภัยไหมจะให้อภัยไหม
อ้วนซ่าบ้าพลังกลางใหญ่ครับสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นคลิปที่ออกมานะคะ
กรณีที่ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะมากเลย
ผู้ชายคนหนึ่งไปขับรถเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วปรากฏว่าไม่รับบัตร อ้าวไม่รับบัตร
ไม่รับบัตรแล้วสุดท้ายพนักงานค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปรับบัตรแล้วถอยมาแบบนี้ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นน่าจะเมาด้วยนะพนักงาน

ก็เลยโมโหก็เลยกลางก็เลยด่าค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแน่นอน
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กับกิริยามารยาทของผู้ชายคนนี้
คือพนักงานเขาก็บอกดีคุณดูนะพฤติกรรมกล้องวงจรปิดนี่ไง
ไปทุบรถเจ้าหน้าที่ค่ะไปทุบรถไม่พอนะคะด่ากราดเลยค่ะ
ดูถูกคมคุอันนี้ไง อืม มาอีกแล้วค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ในคลิปค่ะมาคนละอารมณ์คนละอาการเลยนะคะ
สงบสติอารมณ์ได้แล้วค่ะผู้ชายคนนี้ก็คือนายพศวัตรสุริยพงศ์
เป็นผู้ชายในคลิปเดินทางมาพบกับพันธุ์ตำรวจเอกพิจิตรอังสุภานิษฐ
เป็นผู้กำกับสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหงายการ์ดค่ะ
อืม ขอโทษขอโทษสังคมที่ทำลงไปรู้ว่าพฤติกรรมมันไม่เหมาะสม

คือตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นอย่างมหาศาลนะคะ
เพราะว่าคนไปจวกไปรุมด่าเขาเยอะนะคะ
คือคุณพ่อของผู้ชายคนนี้แหละไปเป็นคนไปรับผู้ชายคนนี้วันที่เกิดเหตุเลย

บอกว่ามีผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งขับรถมารับตัวไป นั่นแหละค่ะพ่อเขา
พ่อเขาก็คือนายวัฒนาสุริยพงศ์เดินทางไปรับลูก
ก็ยอมรับนะคะบอกว่าเนี่ยคุณพ่อคนนี้นะคะคุณแว่นคนนี้ค่ะ
รับว่าลูกเป็นฝ่ายผิดที่ทำเรื่องไม่สมควรที่จะทำ
พ่อบอกว่าที่ผ่านมาทุกคนในครอบครัวเข้าและออกเส้นทางจุดเกิดเหตุทุกวัน
เพราะว่าทางครอบครัวทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกสินค้า
เพราะฉะนั้นต้องเดินทางมาตรวจมาเช็คมาเซ็นเอกสาร
คลังสินค้าของสนามบินสุวรรณภูมิเป็นประจำ
ทางครอบครัวค่ะก็เป็นสมาชิกของสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะ
มีการจ่ายค่าธรรมเนียมที่จอดรายปี
ที่ผ่านมาลูกชายจะเป็นคือเขาจะมีคนขับรถ
จะมีคนขับรถไม่เคยขับเองแล้วก็ไม่ได้มีการสังเกตว่า
จุดตรงนี้มันต้องรับบัตรด้วยเขาก็เลยไม่ได้หยุดรับบัตรนะคะ
วันที่เกิดเหตุพ่อเล่าต่อลูกชายเครียดมาก
เครียดปัญหาส่วนตัวคือไปทะเลาะกับแฟนมา
ก็เลยไปดื่มดื่มเบียร์จนเมาค่ะ
ก่อนจะไล่คนขับรถกลับบ้านแล้วลูกชายก็ขับรถไปเอง
แล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละค่ะ ทำให้คนเห็นได้ว่าผมไม่ใช่เป็นพ่อที่ว่าเข้าข้างลูกผมรู้ว่าคนดื่มนะครับยังไงผมพูดได้เลยผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจว่าผมเลี้ยงลูกดีนะไม่ไม่งั้นผมคงไม่ทำลายลูก
ทำร้ายลูกขนาดนั้นเรียกดูได้ฮะเรื่องเรื่องนี้ท่านรองเขาก็ทราบเขาว่าเขาเขาเห็นภาพในการลงโทษของผมแล้วไม่งั้นผมจะชกเขาทำไมฮะผมจะผมจะทำร้ายเขาทำไมฮะต่อหน้าสาธารณชนน่ะ
คือต้องบอกว่าพ่อตอนตีสามที่ไปรับลูกอะ
ชกหน้าลูกต่อหน้าตำรวจเลยนะคะ
เรียกสติลูกเพราะลูกอลวาดอยู่นั่นแหละ
พ่อต่อยตรงนั้นเลยแล้วก็ลากขึ้นรถ
จะมีสติได้คือปริญญาชีวิต
ปริญญาที่จบมาไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ
ลูกเขาหรือข่าวที่แล้ว บอกลูกแล้วบอกคนเมื่อกี้ด้วย
เออแต่ก็จริงนะคือคนเป็นพ่อเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้
ทำให้ลูกชายได้รู้ว่าปริญญาที่จบมาไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ
เพราะสิ่งที่ทำให้ลูกมีสติก็คือปริญญาชีวิต
จดจำหลังจากนี้ไปจนวันตายส่วนนายกิติพงศ์กิติขจร
รองผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ก็ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคือ
เขาไม่จับกลุ่มตัวก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่จับกลุ่มตัวในช่วงเกิดเหตุ
คือเขาบอกว่าพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่แล้วก็ตบหน้าลูกชาย
อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปให้ได้สติ
ซึ่งพนักงานเห็นว่าพ่อไม่ได้เข้าข้างลูกชาย

อันนี้เป็นการตอบคำถามของสังคมนะคะ มีชายสูงอายุเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ได้เข้ามาครับเข้ามาในจุดจุดที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็แสดงตนว่าตัวเองเป็นบิดาของผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ได้เข้ามาขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับ
แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นพร้อมที่จะพาลูกชายเนี่ย
มา ทราบข้อกล่าวหาจากกับพนักงานสอบสวนต่อไปนะครับ

ยังไงชายคนนั้นก็คงโดนเจ้าหน้าที่พาตัว

แต่บังเอิญคุณพ่อเขาเนี่ยซึ่งมาแล้วก็ต้องเรียนว่า

คือคุณผู้ชมหลังจากที่ผู้ชายหัวร้อนคนนี้
นายพศวรรษเนี่ยเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะคะ

แต่ไม่ตอบคำถามสื่อค่ะเดินทางกลับทันทีเลย
ตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิตอนนี้มีการแจ้งสามข้อหาคือ
ทำให้เสียทรัพย์สองทำร้ายร่างกายและสามบุกรุกในเวลากลางคืน
แต่ทางฝั่งนายพศวรรษและพ่อปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืน
คือพ่อของนายพศวรรษบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นพื้นที่เปิดเป็นฟรีโซน
สามารถเข้าและออกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จุดดังกล่าวฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่พื้นที่เฉพาะหรือเขตห่วงห้าม
ดังนั้นจึงมองว่าการเข้าไปยังจุดจอดรถไม่ใช่เป็นการบุกรุกสถานที่
แต่เป็นการเข้ามาอาคารจอดรถที่ไม่ถูกต้องไม่ทำตามกฎของอาคารมากกว่า
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายนะคะ